มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่หาคนหายหน่อยค่ะ
เป็นคุณลุงอายุหกสิบเจ็ดปีนะคะออกไปหาของป่า
หายตัวไปคือหายไปตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว
นับจนถึงเมื่อวานนี้ก็เร่งค้นหากันอย่างเต็มที่

นายอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะ
เมื่อวานก็ลงพื้นที่ไปเลย
ไปประชุมวางแผนร่วมกับชาวบ้านทหารตำรวจฝ่ายปกครองและทีมกู้ภัย
รวมถึงมูลนิธิกระจกเงา

เพื่อวางแผนติดตามตัวนายบุญมีจันแปลงเงินอายุหกสิบเจ็ดปีค่ะ
เป็นชาวบ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย

จุดที่หายเป็นป่าชุมชนบ้านไร่แนวเขตติดต่อกับบ้านทานทอง
หายไปตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เมื่อสักครู่นี้เป็นภาพของคนหายนะคะคุณลุงบุญมีนะคะ
นายอำเภอเชียงแสนบอกว่าเมื่อวานนี้

ในการระดมกำลังค้นหาช่วงสายค่ะสิบเอ็ดโมง
ทีมชาวบ้านได้กลิ่นและพบฝูงแมลงบริเวณเหล่าเห็ดลม
จุดนี้คือเหนืออ่างเก็บน้ำป่าชุมชนนะคะ
ระดมพลผลัดเปลี่ยนขึ้นไปปูพรมค้นหาแต่ก็ยังไม่เจอคุณลุงบุญมีค่ะ
ช่วงบ่ายนะคะเปลี่ยนค่ะขอสุนัขดมกลิ่น
มาช่วยในการค้นหาสองตัวก็ยังไม่เจอ
นายอำเภอเชียงแสนบอกอีกว่าความยากลำบากในการค้นหาครั้งนี้
นายบุญมีคนที่หายตัวไปสุขภาพไม่แข็งแรงค่ะ
หูตึงเรียกเนี่ยอาจจะไม่ได้ยิน
นอกจากนี้มีโรคประจำตัวด้วย
เคยมีอาการวูบเกรงว่าเป็นลมหมดสติขณะอยู่ในป่าหรือเปล่า

แต่ก็มั่นใจว่านายบุญมีที่ได้เข้าป่าไปหาของป่า
เป็นเรื่องปกติเพราะมีคนพบครั้งสุดท้ายช่วงเช้าวันอาทิตย์
น่าจะเป็นการหายเข้าป่าแน่นอนไม่ได้หายไปที่จุดอื่นนะคะ
และพื้นที่การค้นหาเป็นบริเวณกว้าง
ทำให้ต้องใช้กำลังคนและเวลามากค่ะ
ค่ะนางโสภาสินทุชัยผู้ใหญ่บ้านนะคะ

บอกว่าเป็นคนที่ก็เข้าป่าบ่อยแหละ

แต่เป็นการเข้าไปหาของป่าแบบเล็กน้อยนะ
หาฟืนบ้างหน่อไม้บ้าง

จนกระทั่งญาติห้ามเพราะว่าเห็นอายุมากแล้ว
ก็ยังไม่ฟังก็ยังไป
ปกติเวลาเข้าป่าเห็นพกมีดพระไปพกเอาน้ำไป
แต่มักจะไม่พกอาหารกลับเข้าไปในป่า

คือคาดว่าตัวเองน่าจะเข้าไปหาแป๊บเดียว
แล้วก็ออกมากลับกินข้าวบ้านเนี่ยนะคะ

เมื่อวานนี้จนถึงสี่โมงเย็น
ทีมแสงแก้วและสุนัขดมกลิ่น

เป็นรอยเท้าลักษณะไม่สวมรองเท้า
สันนิษฐานว่าเป็นรอยเท้าของคนหายไป

ที่ลงไปยังห้วยเหนือสปีเวย์ค่ะ
และเนื่องจากเริ่มค่ำแล้วเมื่อวานนี้นะคะ
มีเมฆฝนตั้งเขามาทางศูนย์
และเดี๋ยววันนี้จะกลับมาค้นหาอีกครั้ง